เกิดเป็นม
เตอร์ไซค์รับ
จัง นั่งข้างทางคนก็มอ
ว่าไม่ดีส่งเธอ

ได้ทุกที่ ยัง

จะมาสนใจ เพราะ

สวัสดีค่ะ นี่พี่เสกใช่ไหม คุยกับหนูก่อน พี่เสกครับสวัสดีครับคุณอรัชพร

วันจันทร์ด้วยก็เลยต้องมีอารมณ์หาเพื่อนพ้องน้องพี่
ที่ขับวินมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่นะฮะ

เอาละครับสงสัยแสดงว่าเตือนแล้ว

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครั

นั่นเขาขับถูกกฎตามสไตล์ที่ว่า
ตำรวจสั่งหรือว่าจราจรสั่งนะครับ
ต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ

โดยการให้เด็กแว้นสตาร์ทเครื่อง

แต่ละรายก็รับเสียงตัวเองไม่ได้

เจ้าจระเข้ก็กลืนแมวทั้งตัวหวาดเสียว

ใจไม่ถึงห้ามดูนะครับ
แม่แม่แม่แม่ตกใจหมดที่แท้เป็นจระเข้ปลอมครับพี่น้อง
มีความอยากนั่งเครื่องบินหากฉันบินบินไปได้ดังนก
มองมุมสูงลงมาภาพที่เห็นจะสวยงามยิ่งนัก
ที่แท้แล้วก็เอาถังน้ำมันมาถ่ายกับมือถือ
ทำมุมกล้องให้ดูเนียนก็เหมือนอยู่บนเครื่องบินแล้วล่ะครับ
ในอดีตควายออกลูกเป็นเรื่องธรรมดา
ที่มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
แต่ปัจจุบันควายออกลูกแบบนี้หายากครับ
พอควายลดจำนวนลงมากแล้วขาของลูกควายก็ออกมา
เจ้าของควายช่วยดึงขาไปด้วย
แม่เกิดมาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ล่ะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ